และช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่ออีกสองจังหวัด
เราสามคนไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดนั้นๆ
แต่ก็มีโอกาสที่จะได้ชมสีสันความสวยงามวัฒนธรรมนะครับ
อย่างเช่นที่จังหวัดเลยอำเภอนาแห้ว
เดี๋ยวคุณวัชรพัชรวรินจะชี้แนะให้ดูกัน
ว่าวันนี้เนี่ยเอกลักษณ์ท้องถิ่นท้องที่ของเขามีอะไรบ้าง ส่วนอีกหนึ่งที่ครับไฮไลท์สำคัญของ
ประเทศไทยเหมือนกันก็คือจังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมที่เป็นที่พูดถึงและสร้างสีสันให้กับทางจังหวัด ก็คือการแข่งขันกลองสะบัดชัย ปีนี้ไปดูกันนะครับว่าความสวยงามความคึกคักที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณวัชรีดวงใสรายงานสดจากที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่
ประชาชนส่งน้ำเมื่อวานนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือการแสดงของวงตะเคียนทองวัดลำเปิงจังหวัดเชียงใหม่

มีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่เข้าชมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะการ
กลองสะบัดชัยเป็นศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์พื้นบ้านล้านนาอย่างหนึ่ง
ที่จัดขึ้นต่อเนื่องมาหลายปีแล้วค่ะ
จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและเป็นพุทธบูชาพระพุทธศิหิง
กลองสะบัดชัยเป็นการแสดงศิลปะพื้นเมือง
แล้วก็ลีลาการตีก็จะมีลักษณะโลดผลร้าวใจค่ะ
มีการใช้อวัยวะหรือว่าส่วนต่างของร่างกาย
โดยเฉพาะข้อศอกเข่าศีรษะประกอบในการตีด้วยนะคะ
ขณะนี้ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ก็เป็นการเริ่มตีเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนการแข่งขันครั้งนี้นะคะนับเป็นการสืบสารคีตสินให้อยู่คู่แผ่นดินล้านนาค่ะ
ส่วนเกณฑ์การตัดสินนะคะก็จะตัดสินกันที่ความพร้อมลีลาแล้วก็ความกระชับของจังหวะรวมถึงการแต่งกายด้วยค่ะ
และช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนร่วมพิธีสะดอกนพะเคราะห์
เพื่อขจัดปัดเป่าเคราะห์ภัยสิ่งไม่ดีรวมถึงความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในจิตใจให้หมดสิ้นไปค่ะ
ซึ่งทางวัดได้ร่วมกับชุมชนคุณธรรมพลังบวรจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ในวัดขึ้นค่ะ
โดยชาวบ้านที่เข้าร่วมนะคะให้บูชากระทงตามวันเกิดที่ทางวัดได้เตรียมไว้
ภายในบรรจุเครื่องบูชาหมากพลูและผลไม้มงคล
ใช้เวลาร่วมหนึ่งชั่วโมงค่ะก็เป็นอันเสร็จพิธี
ปกติทางวัดจะจัดให้ประชาชนร่วมพิธีสะดอกนพะเคราะห์ปีละสองครั้ง
นั่นก็คือช่วงสงกรานและปีใหม่ไทยค่ะ
การขนทรายเข้าวัดเพื่อสร้างเจดีไซน์นะคะ
ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนโบราณค่ะ
เพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์แล้วก็ให้เป็นกิจกรรมของชาวบ้านได้ร่วมกัน

ติดตามได้จากรายงานโดยคุณระพีพันธ์เรือนศรีค่ะ
ชาวบ้านวัดช้างค้ำชุมชนคุณธรรมพลังบวร
กำลังร่วมไม้ร่วมมือกันก่อเจดีไซน์
ภายหลังร่วมขนทรายเข้าวัดตามประเพณีความเชื่อ
ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาในช่วงปีใหม่เมือง
โดยแต่ละครอบครัวแต่ละกลุ่มต่างออกแบบเจดีไซน์
และประดับตกแต่งให้สวยงามตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง
แต่ยังคงไว้ซึ่งสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้
นั่นก็คือตุงนักสัตว์และตุงไส้หมู
ตุงมงคลที่ใช้ถวายเป็นพุทธบูชา
ก๋านขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีย์ทราย
ตามความเชื่อของคนเหนือแล้วนะเจ้า
ก็คือการเอาทรายที่เราได้เหยียบย่ำ
ออกจากวัดไปตลอดทั้งปีกลับมาคืน
แต่แหมนัยยะหนึ่งนั่นก็คือเป็นกุศโลบาย
เพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยได้มีความรักความสามัคคี
ร่วมมือร่วมใจกันในช่วงวันปีใหม่เมืองเจ้า
การขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเจดีไซน์นั้น
คนสมัยโบราณถือว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์
ที่ชาวบ้านซึ่งเดินทางมาทำบุญที่วัด
แล้วเหยียบย่ำทรายติดเท้าออกไป
เพราะสมัยก่อนต้องถอดรองเท้าเข้าวัด
ประกอบกับทรายเป็นวัสดุสำคัญในการก่อสร้าง
และบูรณะเสนาสนะทั้งหลายภายในวัด
ดังนั้นช่วงปีใหม่เมืองซึ่งตรงกับหน้าแล้ง
น้ำในแม่น้ำลำคลองลดระดับ
ชาวบ้านว่างเว้นจากการทำงาน
จึงเหมาะแก่การที่ครอบครัวชุมชน
จะร่วมมือกันขนสายเข้าวัด
ถือเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายในการสร้างความสามัคคี
จริงๆแล้วคือไปก่อเพื่อที่จะไปสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์

เพียงแต่ว่าเราจะไปช่วยกันขน
มันเป็นแรงส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องเตียวหาบเป็นกิโลกิโล
ก็มีความรู้สึกว่าม่วนงันสันเล้าหดน้ำกันไปเล่น
น้ำในแม่น้ำปิงก็ลวดขนทรายเข้าวัด
มันก็เป็นอย่างที่เป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีของพี่น้องชาวบ้าน
แต่ปัจจุบันนี้ต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่

แม้ปัจจุบันการขนทรายจากแม่น้ำมายังวัด

เนื่องจากความเจริญในหลายๆด้าน
ทำให้วิธีการเปลี่ยนแปลงไป

ที่ชาวบ้านยังคงยึดถือและปฏิบัติ
บนพื้นฐานความเชื่อทางศาสนา
อันเป็นหลักในการดำเนินชีวิต
รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน สำหรับวันที่
ษายนนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะเรียกว่าเป็นวันเนาหรือวันเน่าค่ะ โดยปกติแล้วนะคะจะห้ามทำสิ่งที่เป็นอัปมงคลพูดจาหยาบคายแล้วก็ทะเลาะวิวาทค่ะ
เช่นนั้นจะพบเจอแต่สิ่งที่เป็นอัปมงคลแล้วก็สิ่งไม่ดีตลอดทั้งปีค่ะ วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ